คิดถึงน้องแมนยูไหมครับคุณผู้ชมฮะ คิดถึงค่ะ
คิดถึงน้องแมนยูเอาใจช่วยน้องทุกวันนะครับ ครับ
ล่าสุดนี้นะครับอาการน้องดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
หลังจากแพทย์ต่อแขนให้สำเร็จแล้วก็ชูสองนิ้วแบบนี้ด้วยนะฮะ อืม
ชูสองนิ้วนะครับขณะที่คู่กรณีเนี่ยยืนยันว่าไม่ได้หนีไปไหนนะ
และยินดียินดีจะชดใช้ค่าเสียหายค่าใช้จ่ายทั้งหมดครับ
นี่เป็นภาพของเด็กชายธีรศักดิ์วรรณชัยหรือว่าน้องแมนยูครับ
สดใสทีเดียวชูสองนิ้วใส่กล้องด้วยระหว่างที่นอนพักรักษาตัวอยู่ที่
โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีครับโดยนางคำล่าวรรณชัยแม่ของน้องแมนยูนะครับ
นำมาให้ผู้สื่อข่าวดูแล้วก็ฝากขอบคุณที่ช่วยเหลือนะครับ
โดยน้องแมนยูสัญญาว่าจะเป็นเด็กดีฟังเสียงน้องสักหน่อยครับ

เจ็บเจ็บไหมลูก เจ็บนิดนึง พูดแค่นี้เหรอ
ทนเข้มแข็งและสุขภาพจิตดีจริงนะ เออ มากเลย
คุณผู้ชมครับและนางสาวชะนันทรคนขับรถเก่งคู่กรณี
นำกล้องหลังรถมาให้ทีมข่าวดูครับซึ่งบันทึกภาพขณะที่เด็กชาย
ธีรพงศ์วรรณชัยพี่ชายของน้องแมนยูวัยสิบสี่ปี
ขี่มอเตอร์ไซค์มาแบบนี้แหละครับโดยมีน้องไอซ์วัยสี่ขวบ
ลูกพี่ลูกน้องเนี่ยซ้อนอยู่ด้านหน้า
และน้องแมนยูเนี่ยซ้อนอยู่กำลังขี่รถลงจากเนินนะครับ
ก่อนมาประสบอุบัติเหตุดังกล่าวครับ
ไปแล้วนะฮะหลังเกิดเหตุนะค้ รับนางสาวชนันทรคนขับรถเก๋งโอ
คู่กรณีก็ไม่ได้หนีไปไหนนะครับเธอลงมาจากรถให้ความช่วยเหลือ
ก็คือคนที่ใส่เสื้อสีเทานะครับคุณผู้ชมฮะที่มาพยุงน้องแมนยู
เดี๋ยวในภาพที่คุณผู้ชมจะได้เห็นนะครับเนี่ยฮะ นางสาวชนันทร
เปิดใจกับทีมข่าวบอกว่าตั้งแต่เกิดเหตุนะ
เธอก็ลงไปช่วยน้องแมนยูกับน้องไอซ์แต่กลับมีข่าวมาบอกว่า
เธอไม่ได้ช่วยเหลืออะไรเลยแต่ก็ยอมรับว่าไม่ได้ไปเยี่ยมน้องแมนยู
ที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีเพราะว่าเธอบอกว่าเธอไม่มีรถครับ
รถยังอยู่ที่โรงพักแต่ไปเยี่ยมน้องไอซ์นะครับ
ที่ได้รับบาดเจ็บอีกคน นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเลยครับ
ส่วนแม่ของน้องแมนยูบอกว่าแม้น้องแมนยูจะนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
แต่ยังบ่นเป็นห่วงแม่ตลอดเวลาเลยโอ้ยน่ารักลูก
แล้วก็เป็นครั้งแรกนะครับที่เธอกับน้องแมนยูต้องอยู่ห่างกัน
สำหรับอาการของน้องแมนยูนะครับตอนนี้ก็คุณหมอบอกว่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง
สภาพจิตใจดีขึ้นดีขึ้นเยอะเลยนะฮะ
แต่ยังแอบกังวลว่าคือต่อสำเร็จแต่แขนเนี่ยมันจะใช้งานได้เหมือนเดิมหรือเปล่า
อันนี้มันมันหลายอย่างเส้นประสาทการกายภาพหลังจากนี้นะครับ
และขอขอบพระคุณทุกคนที่โอนเงินเข้ามาช่วยเหลือนะครับ
ซึ่งยอดเงินบริจาคตอนนี้ประมาณ สามล้านสามแสนบาทนะครับ
ตอนนี้ปิดทุกบัญชีนะครับไม่รับแล้วนะครับขอบคุณมากครับ